แต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขนั้น
เราพาคุณผู้ชมไปงานบุญกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะที่วัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พลอยไปหาพระเอกลิเกเงินล้านของเราน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรค่ะคุณผู้ชม
เมื่อเช้านี้นะคะที่วัดท่าการร้องเนี่ย
เขามีพิธีไหว้ครูครอบครูค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ
เพื่อเป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์อย่างต่อเนื่องและปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่สิบเก้าแล้ว
คือเขาจัดเป็นประจำเลยนะคะแต่ว่าสองปีก่อนเนี่ยนะติดโควิด
เขาก็เลยจัดที่บ้านแต่ว่าปีนี้สถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นเขาก็เลยจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยค่ะ
บรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมเชื่อไหม
พลอยเนี่ยนะกับทีมงานออกจากที่ไทยรัฐตั้งแต่ตีห้าครึ่งไปถึงที่โน่นหกโมงกว่า
โอ้โหแฟนคลับไปรออยู่ที่วัดแล้วอะ

พอเวลาเจ็ดโมงที่นั่นก็จะมีพิธีถวายพัฒนาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนสิบรูปนะคะ

เวลาเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีเลิกงามยามดีค่ะ
จัดพิธีไหว้ครูครอบครู
ซึ่งก็มีทีมงานนักแสดงลิเกมาร่วมงานกันเยอะเลยนะคะ
พลอยเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วย
แล้วต้องขอบคุณทีมงานนะเห็นไหมพลอยใส่เสื้อยืด
เสื้อสีชมพูใส่จงกระเบนสีแดงด้วยนะคะ
ซึ่งทีมงานเขาเตรียมไว้ให้เลยนะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นน้องแบงค์ไหว้อยู่เนี่ย

เหล่านักแสดงลิเกเขาเคารพนับถือนะคะ

หนาแน่นไปด้วยผู้คน เอฟซี แม่ยกนะคะ
ที่เดินทางมาร่วมบุญในครั้งนี้
จริงแล้วเนี่ยนะครอบครัวของเราเนี่ย
จัดพิธีนี้เป็นประจำอยู่ทุกปีนะคะไม่
เคยเว้นเลยสักปีเดียวแต่ว่าปีก่อนอย่างที่บอกไปว่ามันติดสถานการณ์โควิด
ปีนี้เนี่ยจัดเป็นครั้งที่สิบเก้าและก้าวเข้าสู่ปีที่สิบเก้าของคณะลิเกสอนรามน้ำเพชรนะคะ
ซึ่งในวันนี้เขาจะมีกิจกรรมตลอดทั้งวันเลยคุณผู้ชม
แล้วถ้าพูดถึงตัวเลขมาจ้ะมาเลย
เลขที่เราถามน้องแบงค์สอนรามในวันนี้ก็คือ
เลขหนึ่งแปดเก้าคุณรู้ไหมว่ามาจากอะไรราคาขายบัตรชมไลฟ์สดซึ่งเป็นกลุ่มปิดนะคะคุณผู้ชม
แต่เขาบอกว่าเลขหนึ่งแปดเก้าเนี่ยมันมีที่มา
เลขหนึ่งก็คือวันนี้เป็นวันไหว้ครูวันครอบครูนะคะ
ส่วนเลขแปดเนี่ยคือวันครบรอบการจากไปของคุณพ่อของน้องแบงค์อ่า
ส่วนเลขเก้าก็คือเดือนเก้าทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปหมดเลยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของน้องแบงค์กันหน่อยค่ะ
แบงค์เชื่อว่าทุกๆอาชีพนะครับทุกสาขาอาชีพเลย
ย่อมมีครูบา อาจารย์นะครับ ก็อย่างแบงค์เองเนี่ยแบงค์เป็นศิลปินนะครับ บอกได้เลยครูบอก ไม่เป็นไรให้หนู
ครูอาจารย์เราก็อย่างที่รู้กันนะครับเรายิ่งเราบูชายิ่งเราศรัทธา
แมนก็เชื่อว่าครูบาอาจารย์เนี่ยก็ท่านก็จะยิ่งให้พรเรามีงานมีเงินแล้วก็มีคนรักมีคนเมตตาเรามากขึ้น
ในช่วงเช้าวันที่ครอบครูเนี่ยเราจะมีการเลี้ยงพระเช้าพิธีสงฆ์ก่อนค่ะ
แล้วก็ในช่วงสายนะครับเก้าโมงสิบเก้านาทีเราก็จะเริ่มพิธีครอบครูครับ
ก็จะมีอาจารย์นะครับมานำพิธีแล้วก็มีการเชิญครู เชิญครูพอเชิญครูมาครบแล้ว ค่ะอืม
เราก็จะมีการให้บรรดาลูกศิษย์ รำถวาย นี่ก็เป็นวันที่ทุกคนจะรวย ครับค่ะ ค่ะ รวย

ปีนี้ครับแบงก์ก็มีบุญใหญ่ก็คือสร้างฐานพระที่จังหวัดนราธิวาส
ใช่ครับวัดที่วัดราชสโมสรอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสครับ
เป็นฐานพระพระพุทธชินะรัตนทักษิณธรรมราชา
มีโอกาสได้บินไปดูแล้วแล้วก็ แบงค์ก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญ
ตัวน้องแบงค์เองก็รับหน้าที่เป็นสะพานบุญนะถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยนะคุณผู้ชมค่ะ
และในวันนี้ค่ะช่วงเย็นประมาณสองทุ่ม
คณะลิเกสรรามน้ำเพชรจะเปิดม่านการแสดงในตอนที่มีชื่อว่าพระอภัยมณีจ้า
ใครสะดวกก็ไปชมกันได้แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกอย่างที่บอกไปว่าเขามีไลฟ์เต็มรูปแบบเข้ากลุ่มปิดเลยค่ะ
ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทที่เพจแบงค์สอนเท่านั้นนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
อ่านี่เขาก็มีการรำถวายนะคะรวมไปถึงพิธีครอบครูด้วยวันนี้เป็นพิธีที่แบบอยู่ด้วยแล้วขนลุกหลายๆ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ